เช้ามืดที่ผ่านมาพ่อลูกอ่อนคนนี้

เพราะเขาบอกว่าเขาเห็นคนเนี่ย

มาเรียกแม่เขาจะให้ไปอยู่ด้วย

สุดท้ายออกมาคุณผู้ชมครับ

นี่แหละที่บอกว่าแปลกหน่อย
กู้ภัยช่วยกันนำร่างของ

ในคลองยายแก้วหมู่หนึ่งตะบนกระจันทร์
อำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรีครับ

หงายท้องล้อชี้ฟ้าอยู่เลยนะ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้รถยกมาดึงดึงนะครับ

สภาพตัวซีดหมดแล้วขาซ้ายหัก
เมื่อนำร่างผู้ตายขึ้นมาบนฝั่งนะครับ

ยืนดูเหตุการณ์อยู่ร้องไห้โฮเลยครับ

นางสาวรัชนีกรอ่อนอินคนนี้แหละครับ

ลูกชายเนี่ยนะทำงานอยู่ที่โรงงานน้ำตาล

แต่ก่อนเกิดเหตุตีสองเสร็จนะ

ก็ไปพบว่าลูกชายอยู่ในรถคันเกิดเหตุก็

ลูกชายบอกว่าไม่มีอะไรแม่ไปนอนเถ
เพราะเดี๋ยวตีสามยี่สิบนาทีแม่ก็จะตายแล้ว

ต่อมามีคนโทรแจ้งตำรวจนะครับให้มาตรวจสอบ
พอตำรวจมาถึงลูกชายก็ขับรถออกไป
ด้วยความเป็นห่วงแม่กับพี่สาวตามเนี่ย
ตามดูดูไม่ปกติแล้ว

แล้วมารู้มาเห็นว่าตกคลองไปแล้ว

แต่ไม่สามารถดึงร่างของลูกออกมาได้

ไม่ทันครับลูกเสียชีวิตแล้วในรถ

คือ ให้ญาติเนี่ยนะ
ให้ญาติมาบอกบอกว่า
มีคนนะจะมาเอาแม่ไปนะ
ทำให้ลูกชายต้องมาดูแม่ที่บ้าน

ที่ลูกชายของผู้ตายอายุหนึ่งเดือนเนี่ย

คือจะทำโกนผมไฟไง

ก็มาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตซะก่อนแบบนี้แหละครับ
หลังจากเจ้าหน้าที่นำร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมา

ก็เดี๋ยวจะต้องส่งชนสูตรอย่างละเอียด

ประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปครับ